มาดูผลงานตำรวจไซเบอร์นะคะหรือว่าตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เขาไปสืบทราบมาบอกว่ามีฐานปฏิบัติการที่ เปิดให้บริการเว็บไซต์พนันออนไลน์
ก็เลยขอหมายสารไปตรวจค้นรวมทั้งหมดสี่จุด
กรุงเทพย่านดอนเมืองสองจุดที่โคราชหนึ่งจุดแล้วก็ที่สะแก้วอีกหนึ่งจุด
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นจุดที่สะแก้วนะคะ
ตำรวจปราบปรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์ไปตรวจค้นบ้านหลังนี้แหละค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ไปควบคุมตัวพนักงานดูแลดูแลเว็บไซต์พนันออนไลน์ สิบห้า เว็บไซต์
แล้วคุณน่าตกใจมากแต่ละเว็บไซต์เนี่ยมีคนเข้าไปเล่นพนันออนไลน์เนี่ย สี่พัน ถึง ห้าพัน คน
เพราะฉะนั้นเงินหมุนเวียนหลักร้อยล้านถึงหลักพันล้านบาทค่ะ
ลูกค้าไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดหมื่น คนนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับบอกว่า
เครือข่ายพนันออนไลน์ขบวนการนี้ถือว่าเป็นขบวนการใหญ่ระดับประเทศนะคะ
ก็คือเป็นเครือข่ายของลูกาเบสแปดแปดแปดนั่นเองนะคะ
ตำรวจไซเบอร์ได้ติดตามเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้มาสักประมาณสองเดือนแล้ว
จนกระทั่งพบว่าได้ใช้สถานที่แห่งนี้แหละในจังหวัดสะแก้ว
เป็นศูนย์ปฏิบัติการเป็นเซ็นเตอร์ในการติดต่อลูกค้า
รวมทั้งบริหารจัดการส่วนที่กรุงเทพย่านดอนเมือง
อันนี้เป็นศูนย์ควบคุมการสั่งการนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบบัญชีธนาคารคุณขาคาดว่ามีเม็ดเงินหมุนเวียน
ไม่ต่ำกว่าหลักพันล้านบาท นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกด้วยนะคะ
ว่าผลการจับกลุ่มครั้งนี้ได้ตัวผู้กระทำความผิดแปดสิบคน
คอมพิวเตอร์ เจ็ดสิบห้า เครื่อง โน้ตบุ๊ก สิบ เครื่อง
หน้าจอคอมพิวเตอร์ เก้าสิบ จอ รถหรู สี่ คัน
ซิมการ์ดโทรศัพท์โทรศัพท์อีกจำนวนมาก
แล้วก็เตรียมขยายผลเพื่อกวาดล้างต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าสถานที่บุกเข้าไปตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ย
น่าตกใจมากคุณถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะ
เป็นของนักธุรกิจชื่อดังในเมืองอรัญญประเทศ
มีตำแหน่งหน้าที่สำคัญของจังหวัดสะแก้ว
แถมยังมีความสนิทสนมส่วนตัวกับบุคคลระดับรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่ง
ที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงในรัฐบาลชุดนี้
นั่นสิยังไม่ได้พูดเองนะรายงานข่าว